เหตุใหญ่เหตุนี้นะฮะหลอกเจ้าหนี้ให้มาเก็บเงินค่ะ
ก่อนจะรัวยิงแปดนัดเข้าหัวเลยคุณ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดสงขลานะครับก็ตำรวจเนี่ย
เชื่อว่าแนวทางในการสืบสวนก็คือน่าจะเป็นลูกหนี้นะฮะ
ที่ลวงเจ้าหนี้บอกว่าให้มาเก็บเงินที่นี่
นัดกันณจุดนี้สุดท้ายเจ้าเนี่ยถูกยิงเข้าหัวนะครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าร้านน้ำชาบ้านคลองขาที่ตำบลนาทัพ
อำเภอจนะจังหวัดสงขลาตำรวจสภ.ควรมีดครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบศพของนายชูสิทธิ์ขาวมณีหรือว่าบังยาโกฟอายุ สี่สิบสอง ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์เข้าที่ใบหน้า
แล้วก็เข้าที่ศีรษะจำนวนแปดนัดนะฮะ
นอนหงายจมกองเลือดอยู่หน้าร้านบริเวณหน้าร้านพบรถกระบะอิซูซุ
สี่ประตูสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนงองูจอจานเก้าศูนย์เจ็ดห้าสงขลา
ของผู้ตายจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็โดยรอบพบปลอกกระสุนปืน
จุดสามแปดศูนย์ แปด ปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะ
เมื่อสอบถามชาวบ้านนะชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ตายจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเดินข้ามถนนมาฝั่งร้านน้ำชา
ก่อนที่จะเข้าไปสั่งเครื่องดื่มในร้านคนร้ายเนี่ยเดินตามหลังผู้ตาย
แล้วก็ตะโกนเรียกผู้ตายว่าบังบังบัง ผู้ตายเนี่ยหันกลับไป อืม
หาที่มาของเสียง ปรากฏว่าแค่หันกลับไปเท่านั้นแหละคุณ ค่ะ เออ
คนร้ายชักอาวุธปืนออกมารัวยิงเข้าที่ใบหน้าศีรษะหัวของผู้ตายหลายนัด
ทำให้ผู้ตายล้มหงายหลังไปกับพื้นเสียชีวิตทันทีนะครับ
หลังก่อเหตุคนร้ายหลบหนีไปทางหน้าร้านร้านน้ำชาเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นนะฮะไม่ทราบว่ามากันกี่คนใช้รถอะไรเป็นภาษณะในการหลบหนี
เนื่องจากทางด้านของพยานแล้วก็ลูกค้าคนอื่นในร้านเนี่ย
ต่างพากันวิ่งหนีหาที่หลบกระสุนก็ต้องหนีตายกันนะฮะ
ด้านญาติผู้ตายให้ข้อมูลนะครับว่าก่อนที่ทางบังยาโกบหรือว่านายชูสิทธิ์ผู้ตายเนี่ย
ออกจากบ้านพักมีโทรศัพท์มาหาบอกว่าให้มาเก็บเงินที่ติดหนี้อยู่
โดยนัดเจอกันที่ร้านน้ำชาแห่งนี้นะฮะในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
และเมื่อถึงเวลานัดนะครับตัวบังยาโกปผู้ตายเนี่ย
เดินทางมาที่ร้านน้ำชาก่อนจะถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะฮะ
ขณะนี้พันธบรวจเอกสราวุธเจียงเต็มผู้กำกับการสพควรมีดเนี่ย
สั่งการให้ชุดสืบสวนไล่ล่าตัวคนร้ายแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะถูกลวงมาฆ่านะอาจจะเป็นเรื่องของการเป็นเจ้าหนี้